เขาก็ทำงานกันเสร็จก็ตั้งวงดื่มเหล้าขาวด้วยกัน

อยู่เกิดพูดจาไม่เข้าหูกันแทงกันตายขึ้นมาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะตำรวจสพยศิลาและสพเมืองขอนแก่นและกู้ภัย
ตรวจสอบเหตุแทงกันตายที่แคมป์คนงานเกาะสร้างในซอยอู่ปฐมพร
ในที่เกิดเหตุพบนายสมภาษณ์เกรดจันทร์หัวหน้าคนงานก่อสร้าง
ถูกแทงนอนหงายเสียชีวิตอยู่ใกล้กับที่พักคนงานบริเวณบ้านที่กำลังเกาะสร้างนะคะ
สภาพศพถูกอาวุธมีดแทงใต้รักแร้และราวนมรวมสามแผลด้วยกัน
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนายพรชัยบุตรดาจีนวัยยี่สิบสามปี
คนงานก่อสร้างที่ทำงานด้วยกันนั่งรอมอบตัวกับตำรวจ
ที่ไม่หนีไปไหนเพราะว่าหนีไม่ได้เมาแอดเลยค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวไว้
เนี่ยเมาไม่รู้เรื่องยังชูสองนิ้วอยู่เลยข้อมือนี่คือกุญแจล็อกไว้แล้วนะคะ
อีกคนที่เห็นนั่งจับเข่าอยู่คือนายสมานเรืองศรีเพื่อนคนงานที่นั่งดื่มด้วยกันอยู่ตอนแรกแต่ขอตัวไปนอนก่อน
นี่ฆ่าเขาตายไปแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ ตำรวจก็เลยให้ทำแผนนะคะ
แล้วก็ยึดอาวุธมีดพับยาวห้านิ้วที่ใช้ก่อเหตุเอาไว้ ซึ่งยังมีเหล็กแหลมที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าถูกผู้ตาย
พยายามจะใช้ทำร้ายตัวเองด้วยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นายสมภาษณ์ผู้ตายที่เป็นหัวหน้าคนงานก่อสร้างกับนายพรชัยคนก่อเหตุและนายสมานนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
ดื่มเหล้าได้ที่นายสมานขอตัวกลับไปนอนก่อนเพราะเมาแล้วส่วนนายสมภาษณ์กับนายพรชัยดื่มด้วยกันต่อ
ทุ่มนายสมภาษณ์กับผู้ตายนายสมภาษณ์ผู้ตายกับนายพรชัยทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ
โดยนายพรชัยบอกว่านายสมภาษณ์พูดจาไม่เข้าหูเลยทะเลาะกัน
นายสมภาษณ์หยิบเหล็กแหลมในที่เกิดเหตุจะทำร้ายนายพรชัยก่อน
ด้วยความตกใจนายพรชัยก็เลยชักมีดพับแทงสวนเข้าไปจนนายสมภาษณ์เสียชีวิต
นี่เมาไม่รู้เรื่องจริงนะครับ หลังเกิดเหตุนายพรชัยไม่ได้หนีนะใช่ค่ะยังยิ้มอยู่เลยอะ
เมาเนี่ยฮะแล้วก็ต้องไปปลุกนายสมาน
แล้วก็บอกว่าแทงหัวหน้าเสียชีวิตกลับมานั่งดื่มเหล้าต่อด้วยนะ

ช่วงบ่ายวันนี้สพเมืองขอนแก่นคุมตัวนายพรชัยไปทำแผนนะครับ
มีเพื่อนคนงานก่อสร้างที่ต้องทำงานกันต่อฮะก็ต้องทำงานไป
ดูผู้ต้องหามาทำแผนไป นายพรชัยบอกว่ายอมรับว่าดื่มเหล้าจนเมา
ผู้ตายพูดจาไม่เข้าหูพยายามจะมาทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยแทงไปอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
หลังทำแผนเสร็จก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแจ้งข้อหาต่อ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ